ต่อกันที่เรื่องรักสามเศร้าเราสามคน
นะฮะคุณจอยหมู่เป่าโบฮะภรรยาหลวงตำรวจ
แล้วก็โบเจ้าสาวนะครับ
แต่ว่าอันนี้ยังไม่ยืนยันนะ
ว่าเป็นของคุณโบเจ้าสาวออกมาโพสต์จริงหรือเปล่า
แต่เป็นภาพของโบเนี่ย

แล้วก็ระบุข้อความบอกว่าเดี๋ยวจะแจ้งจับทั้งหมดเลย

หนูไม่รู้ว่าเขามีภรรยาแล้วพ่อแม่พี่น้อง
หนูก็ไม่รู้นะฮะไม่มีใครรู้มาก่อนนะครับ
เขาทำหนูท้องเขาต้องรับผิดชอบ
ส่วนใครคอมเมนต์ด่าหนูโดยไม่มีข้อมูลจริง
หนูจะแจ้งจับทั้งหมดตามพรบคอมพิวเตอร์นะครับ
แล้วก็จะฟ้องเมียหลวงภรรยาหลวงข้อหาบุกรุกดูหมิน
ซึ่งซึ่งหน้าประจานทำให้อับอายเสียชื่อ
แล้วก็เรียกร้องค่าเสียหาย สองล้านบาท
แล้วก็ลงท้ายว่าหนูจะสู้
นะครับ แล้วก็ตรงนี้อย่างที่บอกไป
แต่ก็ยังไม่ยืนยันว่าข้อความนี้เป็นของโบเจ้าสาวจริงหรือไม่นะครับ
ทีนี้มีชาวเน็ตเขาไปจับโป๊ะอีกเรื่องหนึ่งเห็นว่าทางหมู่เปาแล้วก็ทางโบเนี่ยอ้าวไปอยู่กินกันที่แฟลตตำรวจสภ.เมืองชัยนาททั้งที่ฝ่ายชายเคยบอกว่าจะเป็นกลางไม่ขอเลือกใครนะครับทีนี้เราก็สอบ
ถามไปอยู่ยังผู้ที่พักอาศัยอยู่ในแฟลตคนที่อยู่ในแฟลตบอกว่าไม่เห็นนะไม่เห็นหมู่เปามานานแล้วนะฮะแล้วก็ ถ้าจะมาพักอาศัยกันอยู่ตรงเนี้ย ตรงที่แฟลตเนี่ย
มีบันไดทางขึ้นลงแค่สองทางถ้ามาอยู่จริงตามกระแสข่าว
ก็ต้องมีคนเห็นบ้างแหละว่าหมู่เปล่ามาอยู่กับโบเนี่ยนะครับ
อ่าส่วนเรื่องของการที่โบจะฟ้องกลับเรียกค่าเสียหายสองล้านบาท
หรือไม่นั้นนะฮะทางด้านของภรรยาหลวงอย่างคุณจอยเนี่ยนะครับ
ก็มีการโพสต์ไว้เหมือนกันบอกว่าถ้าจะฟ้องกลับสองล้านบาท
ก็ยินดีจะสู้คดีแต่ทีนี้จะเอาสองล้านใช่ไหม
จ่ายมาก่อนสามแสน อ๋อเพราะว่าเขาก็ฟ้องไปเหมือนกัน
ใช่เพราะคุณจอยภรรยาหลวงเขาก็จะฟ้องเรื่องนี้เหมือนกันนะครับ
ก็พอมีโพสต์นี้ออกมานะฮะทนายเกิดผลแก้วเกิด
ก็โพสต์ผ่านเฟซบุ๊ก โดยเขียนข้อมูลบอกว่า
เจ้าสาวโบขู่จะฟ้องกลับภรรยาหลวงโดยเรียกสองล้านบาท
แฮชแท็กน้องไปเอาความมั่นใจผิดมาจากไหนนะครับ
การที่ภรรยาที่ชอบด้วยกฎหมายตามไปงานแต่ง
เพื่อไปขัดขวางการแต่งงานของสามีเขานั้น
เป็นการกระทำที่ชอบด้วยกฎหมาย
เพราะถือว่าเป็นการป้องกันเกียรติยศศักดิ์ศรีของภรรยาหลวง
ซึ่งเทียบเคียงคำพิพากษาฎีกาที่ สามเจ็ดแปดทับสองสี่เจ็ดเก้า อะไรต่างๆนานานี้นะฮะก็เนี่ยนะครับ
ก็เป็นการพูดถึงเรื่องของข้อกฎหมาย
หากทางด้านของคุณโบ เจ้าสาวออกมาโพสต์
แล้วก็จะฟ้องกลับจริงสองล้านบาทเนี่ยนะครับ
ทนายเกิดผลก็บอกว่าขอให้คิดดีนะครับคุณเจ้าสาว
แล้วก็บอกด้วยนะว่าการเข้าไปขัดขวางสามีของตนแต่งงานกับผู้หญิงอื่น
ถือว่ามีเหตุอันสมควรที่จะเข้าไปย่อมไม่มีความผิดฐานบุกรุก

เนี่ยค่ะแล้วก็ทางฝั่งภรรยาหลวงเนี่ยนะคะ

ก็เป็นการให้คำปรึกษาได้กระแสตอบรับดีเลยล่ะค่ะคุณผู้ชม